ข่าวนี้คุณผู้ชมครับคนให้ความสนใจกันอยู่

กิ๊กผู้ชายชื่อกิ๊กนะครับ
ล่าไอ้กิ๊กฆ่าสาวหมกห้องเช่าสาวที่ว่าเป็นสาวบาเบีย
เขาบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องการหึงหวงกันหึงหวงกัน
เรื่องราวมันค่อนข้างจะซับซ้อนคุณผู้ชมมาเบิร์ตจะเล่าให้ฟัง
กรณีที่ไปเจอศพในห้องโอ้โหคุณผู้ชมสี่วันแล้ว

โอ้โห ขออภัยนะอืดแล้วเหม็นแล้วอะ
นางสาวรัตนาธรรมรักษ์หรือว่าชื่อรัฐต่อไปนี้ผมจะเรียกว่ารัฐนะกัน
อายุสามสิบสองปีสาวบาเบียที่เสียชีวิตในห้องเช่าที่หนองปลือบางละมุงชลบุรีครับ
วันแล้ว ใบหน้า คอด้านซ้าย หัวไหล่ข้างซ้าย โกกหูขวา มีแผลถูกฟันด้วยของมีคมครับ
ตำรวจชี้ไปดูว่านะน่าจะเป็นหึงหวงกับชู้สาว
พบหลักฐานนะครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดตีสี่สิบหกพฤษภาคมคุณผู้ชม
มีผู้ชายสองคนเดินมาแล้ว กิ๊กคนหนึ่งชื่อชื่อผู้ชายนะชื่อในกิ๊กกับในแฟรงค์นะครับ
เดินออกจากห้องผู้ตาย ก็คือนายวัชรพลอันสงครามคนนี้ชื่อกิ๊ก
มีฉายาด้วยกิ๊กกิโลสิบอายุสามสิบเก้าปีเสื้อสีดำนะเสื้อสีดำ
นายสุพัฒน์ฟ้อนกระโทกหรือว่าแฟรงค์อายุยี่สิบเอ็ดปีเสื้อสีขาว
เอาเดินออกมาด้วยกันจากห้องผู้หญิงแล้วขากลับมีในกิ๊กกลับไปคนเดียว
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงแล้วในกิ๊กเนี่ยก็เดินกลับขึ้นห้อง
นั่นคือกิ๊ก มาฟังในแฟรงค์บ้างเมื่อกี้ในกิ๊ก
บอกว่าเขายอมรับว่าเขาตามจีบรัฐมาได้สักเดือนนึงแล้ว
ครับ คืนเกิดเหตุรัฐเนี่ยโทรมาบอก
เขาเนี่ยไปเก็บเงินค่ายาเสพติดก็เลยไปที่ห้อง ไปถึง
ไปถึงคุณผู้ชมไปเจอในกิ๊กอยู่ในห้อง แล้วเขากับในกิ๊ก
แฟรงค์กับกิ๊กก็เคยแย่งจีบหญิงคนเดียวกันมาก่อน
แฟรงค์บอกนะเขาอยู่ในห้องสักพักแล้วก็ขอตัวกลับนะครับ
ซึ่งนางสาวรัฐเนี่ยก็บอกว่าอะกิ๊ก
ลองฟังหน่อย แล้วรัฐให้ให้กิ๊กให้กิ๊กเดินไปส่งผมครับแล้วผมก็ส่งขึ้นขึ้นวินเสร็จปุ๊บ มันมีปัญหาชู้สาวอะไรกันไหม อันนี้ก็มีสิทธิ์ส่วน เราเราเราคบกับกับน้องคนตายไหม ผมตามจีบเฉยๆครับ พอหลังจากที่เราลงมาเนี่ยเขาลงมาส่งเรา แล้วเขากลับขึ้นไปอีก เขาได้พูดอะไรกับเราไหม ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ครับต่างคนต่าง
ครับผมเดินซ้ายเขาเดินขวา
ไม่ได้มีพฤติการมาข่มขู่เราอะไร ไม่มีครับ หลังจากกลับออกมาคือตอนตอนที่แฟรงก์ก็บอกเขาเดินออกมานะ รัฐส่งข้อความ
มาในเฟซเว้ย เออรัฐส่งข้อความมาในเฟซบอก เลิกยุ่งกับฉันซะนะ เขาก็ตอบไปว่า เคร ภาษาภาษาการ เออโอเค แล้วก็ถูกบล็อก อ้าว แปลว่าอะไร อ๋อ โอเค โอเค
คือเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่ารัฐส่งจริงหรือว่าในกิ๊กเป็นคนส่งเขาเสียใจนะ

ก็คือรัฐเนี่ยถูกฆ่าตายฮะ
ขณะที่ผู้จัดการร้านบาเบีย

ช่วงที่รัฐยังทำงานอยู่เนี่ย

จนล่าสุดรัฐเนี่ยอวดว่ามีแฟนตำรวจนะ
ซึ่งก็คือคนเดียวกับในกิ๊กนั่นแหละ

เกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยครับคุณผู้ชม

นางสำรานธรรมรักษ์แม่ของรัฐ

ท่านไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกลับบ้าน
นะครับโดยที่ก่อนจะขึ้นไปที่ห้องพักนะ
แม่ก็จุดทูบแล้วก้มบอกที่พื้น
กับดวงวิญญาณลูกสาวด้วย
แม่เล่าอีกบอกว่าลูกสาวเป็นคนขยัน

แล้วก็เพิ่งจะมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปช่วงสองเดือนหลังเนี่ย

คือลูกถูกจับด้วยคดียาเสพติด
เมื่อสิบสี่พฤษภาคมลูกสาวโทรมาบอกว่า
ถูกคนชื่อโบกับพวกสิบเอ็ดคนมารุมตบ
รุมตบที่ไหนมารุมตบในห้องพักเลย
คือแม่แม่บอกฉันก็โอนตังค์ให้ลูกสองพันนะ
โอนทำไมล่ะแม่คือหวังว่าเอา สองพัน

ล่าสุดพนักงานสอบสวนขออนุมัติศาลจังหวัดพัทยา
ออกหมายจับนายกิ๊กในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
กิ๊กพบว่าตอนนี้หนีไปอยู่ที่สระบุรี
เชื่อว่าวันนี้จะมีความคืบหน้าคุณผู้ชมรอติดตามครับ
ค่ะนี่ก็เป็นข่าวใหญ่เลยนะคุณผู้ชมข่าวนี้ค่ะ ครับ